คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้หน่อยค่ะด้านหลังของเราเนี่ย
เต้จัดให้ควงแม่ดินเนอร์ร้องเพลงหารือคดีตังโม
เมื่อวานนี้ไงคือจริงสสเต้เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่สภาแล้วแหละ
บอกว่าเย็นเมื่อวานนี้เดี๋ยวจะนัดคุณแม่
ทานข้าวกันแล้วก็มีการโพสต์รูปลงใน เฟซบุ๊ก ของสสเต้ด้วย
ทีนี้เมื่อวานนะสีหน้าสีตาคุณแม่ก็ดูมีความสุข
แล้วแม่ก็โชว์ลูกคอโชว์พลังเสียงให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ
นี้
เป็นยังไงคะคุณผู้ชมเป็นยังไงคะดอม นี่ ครับ
ลีลาแล้วก็น้ำเสียงใต้ร่มมะลุ
ของคุณแม่คุณแม่พนิดาคือจริงเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าคุณแม่
ชอบร้องเพลงมาก ใช่ค่ะนี่คือที่คุณแม่ร้องในวีซิง ปกติเราจะเห็นร้องในวีซิง
คุณแม่เขาได้อะไรนะได้เพชรสองเพลงถูกไหมเนี่ยแล้วพอมาร้องในร้านอาหาร
ได้ดอกไม้เห็นไหมคะแล้วเพลงนี้จริงเป็นเพลงคู่ที่ร้องคู่เนี่ย
เห็นเสียงผู้ชายด้วยเสียงผู้ชายคือนักร้องของทางร้านนะคะ ก็ถือว่าคุณแม่ดูสีหน้าสีตาเนี่ย ครับ
ไม่ได้เครียดเท่าไหร่นะเพราะเอาจริงตั้งแต่ทนายเดชาออกมาแถลงว่า
โทรศัพท์มือถือคุณแม่เป็นคนส่งให้บังแจ๊กเองดอมจำได้ไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
สองวันอะเราไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ของคุณแม่เลย พวกเราก็อยากฟังเหมือนกัน
ว่าคุณแม่คุยกับบังแจ๊กคุยอะไรกันทำไมถึงขั้นยอมส่งมือถือคุณแตงโมไปให้เลย
เออนักข่าวของเราค่ะคุณบอมนักข่าวของเราพยายามติดต่อ
ขณะคุณบอมเป็นลูกรักแม่นะแม่ก็ยังไม่รับสายทีนี้ค่ะ
อันนี้ถือว่าน่าจะเป็นการปรากฏตัวแล้วแล้วมันก็มีภาพออกมาในโซเชียลมีเดีย
อืม เนี่ยก็คุณแม่เนี่ยนะคะมากินข้าวดูสิที่โต๊ะกินข้าวมีใครบ้างล่ะ
สสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล ครับ
แล้วก็มีแฟนของคุณเต้นะคะมาทานข้าวกันที่ร้านแถวโชคชัยสี่ค่ะ
เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวหลังจากนี้นะแม่เนี่ยย้ายค่ายแล้ว
มาอยู่ฝั่งสสเต้นายอัจฉริยะเดี๋ยวจะเป็นดีมทีมดูแลคดีตังโม
เพราะว่าตอนนี้ค่ะแม่ก็คิดว่าลูกสาวแม่น่ะน่าจะถูกฆาตกรรม ครับ
เออแล้วนอกจากคุณแม่โชว์พลังเสียงนี่นี่นี่นี่คือไหนไปกินข้าวกับสสเต้ทั้งที
อ้าวพี่สสเต้โชว์ลูกคอซะหน่อยเป็นไงคะ
ถ้าหากว่าเป็นกำหนดจากฟ้า ให้เราเกิดมาคู่กัน ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป ถ้าหากว่าเป็นแค่เหตุบังเอิญ ที่ฟ้าไม่ได้ตั้งใจ
ก็ไม่เป็นไรใจฉันจะยังเหมือนเดิม นี่คุณใน Facebook สสเต้เนี่ยเราไม่ได้ไม่ได้ยินคลิปนี้นะ ไม่ได้ลงคลิป คุณผู้ชมอยากจะถามพี่น้ำแข็งตรงๆ เพราะไหมเมื่อสักครู่ ก็เนี่ยเขาจริงๆเขาก็มีแฟนคลับของเขาแหละ โอ้เลี่ยง
ไม่ตอบอีกพี่น้ำแข็ง ไม่จริงๆก็ต้องมีเพราะว่าบางทีเนี่ยสสเต้เขาเคยร้องเพลงลงใน เฟซบุ๊ก ไง
ครับ เออแล้วคนก็บอกโอ้โหเนี่ยคนคนที่เข้าไปคอมเมนต์นี่สู้ชีวิตสสเต้สู้กลับนะ
สู้ด้วยเสียงเลย ใช่ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเป็นสีสันที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะ
แหมทั้งคุณแม่ทั้งสสเต้ก็ได้ผ่อนคลายแหละร้องเพลงกันแล้วก็ที่พี่เต้ร้องเนี่ย
คือเพลงของคุณปิงปองศิรศักดิ์เพลงฉันยังเหมือนเดิมคือก็อยากจะสื่อความหมายแล้วค่ะ
ยังคงเหมือนเดิมตามชื่อเพลงเพราะว่าก่อนหน้านี้พยายามตลอดเลยค้นหาความจริงต่าง
แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยคุณแม่มามาให้สสเต้ให้ทีมทนายความของพรรคดูแลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องติดตามความคืบหน้าโดยเฉพาะวันนี้ตอนบ่ายโมงที่จะมีการไปแถลงกันที่สภาด้วยนะคะ
อีกหนึ่งจุดนะคุณผู้ชมที่อยากจะเห็นจริงคือการเจอกันระหว่างคุณแม่พนิดา
กับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ถ้ายังจำกันได้ก่อนตำรวจสรุปสรุปสำนวนคดีเนี่ย ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เคยบอกว่าอยากจะให้คุณอัจฉริยะเลิกยุ่งกับคดีคุณตังโมสักที
คุณอัจฉริยะสวนกลับไปว่าคุณไม่ใช่แม่ผม ผมมาตามหาความจริงให้กับคุณแตงโม